กโยนเปรียบเหมื
อนละคร

เป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงค่ะ
ทีมข่าวได้รับแจ้งว่าคุณสุเทพนั้น
คุณสุเทพวงกำแหงเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ สาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลและขับร้อง ประจำปี สองพันห้า
นี่เป็นภาพขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เวทีสุดท้ายของคุณสุเทพนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
คุณสุเทพเสียชีวิตในบ้านพักบ้านเลขที่สองหกเจ็ดซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสองแยกเจ็ดเขตวัฒนากรุงเทพ
คุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากระบบหัวใจล้มเหลวด้วยโรคชราค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอาการหรือสัญญาณใดที่จะบ่งบอกว่าคุณสุเทพจะจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีโรคประจำตัวอยู่บ้าง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับอนุญาตจากภรรยาของคุณสุเทพค่ะ
คุณผุศดีวงกำแหงพาทีมข่าวของเราเข้าบ้านเลยนะคะ

พาเข้าไปถึงห้องนอนสถานที่สุดท้ายก่อนที่คุณสุเทพจะสิ้นลม
คุณผุศดีคุยกับคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
คุยทั้งน้ำตาเลยว่ายังทำใจไม่ได้
ยังรู้สึกว่าสามีอันเป็นที่รักไม่ได้จากไปไหนค่ะ
พี่ก็พูดไป ตลอดไปบอกว่าแม่พ่อยังอยู่ห้องนี้แหละยังไม่ไปไหนแล้ววันนี้ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ
เชิญให้ทานข้าวกับเราที่ห้อง เดี๋ยวเย็นก็ต้องไปทานข้าวเชิญเข้ามาอีก

ก็ผูกพันอยู่หลายคนบอกว่า อีกหลายวัน ถ้าจะอยู่กับเราพี่ก็อยากให้เขามาอยู่ค่ะ
ก็คิดว่าคืนนี้จะมานอนตรงนี้
ก็ถือว่ากระทันหันแล้วครับเพราะว่าแม้ว่าท่านจะอายุ แปดสิบหก แล้ว แต่ว่าด้วยสุขภาพร่างกายณปัจจุบันเนี่ยความจริงแล้วก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้

คนใกล้ชิดบอกว่าเมื่อวานนี้ยังไป ทานข้าวไปเช็คสุขภาพกับ เพื่อนอยู่เลยนะฮะ
แล้วพอเมื่อเช้ามาท่านก็ จากไปอย่างสงบที่บ้านพักนะครับ
คุณสุเทพวงกำแหง มีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ
ความดันเบาหวานเคยเส้นเลือดในสมองตีบด้วย
เมื่อปลายปี สองห้าหกสอง เข้ารับการรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลสุริราชนะครับ
ที่ผ่านมาก็ได้พบแพทย์เป็นประจำนะครับ
ติดตามอาการอยู่ตลอดอาการช่วงหลังก็ปกติดีนะฮะแล้ว
ล่าสุดก็เตรียมกลับมาร้องเพลงในงานคอนเสิร์ต
ที่จะมีขึ้นเก้ามีนาคมที่จะถึงนี้ด้วย นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็มามีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นก่อนนะครับ
จะมีพิธีพระชาน้ำหลวงอาบศพ
ที่สาราพระครูประจักษ์วัดท่าทองนะครับและสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลาสิบเก้านาฬิกา
หลังจากนั้นทางครอบครัวก็จะดำเนินการขอพระชธานเพลิงศพต่อไปนะฮะ
นี่ฮะ คุณสุเทพวงกำแหง ครูเพลง ลูกกรุงชื่อดังของเมืองไทยนะฮะ
เจ้าของสมยานะฮะ ที่เป็นเสียงร้องนะครับ
ที่ คุณรงวงสวรรค์ ได้ตั้งฉายาไว้ให้นักร้องเสียงขยี้แพร่บนฟองเบียร์นะครับน้ำ
เสียงนี่จะเพราะนุ่มหวานเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นนักร้องเพลงลูกกรุงสุดอมตะแห่งยุคนะฮะ
คือผมเนี่ยเติบโตมากับเสียงเพลงของคุณสุเทพวงกำแหง
เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยจำได้อยู่ที่บรรฉางจังหวัดระยองเนี่ย
โตมาแต่เด็กเนี่ยคุณตาเปิดฮะ ธานินอินทรเทพ รินนันทนาธรเนี่ยสุเทพวงศ์กำแหงเนี่ยผมวิ่งเล่นไปมา ใช่ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชม

เชื่อว่าคนรุ่นใหม่ก็ยังฟังนะคะยังฟังเพลงที่เป็นอมตะและเพลงคลาสสิกแบบนี้
ยุคปัจจุบันนี้นักร้องส่วนใหญ่ก็จะนำเพลงเก่าเพลงอมตะกลับมาร้องกันใหม่เยอะ
โอ้โหแล้วเนี่ยฟังยังไงก็เพราะ เสียงแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกต้อง ค่ะ
นี่ฮะเสียงขยี้แพร่บนฟองเบียร์แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสุเทพวงกำแหงเป็นนักร้องชายคนแรกของประเทศไทยนะครับ
ที่ได้รับพระราชทานแผ่นเสียงทองคำนะฮะประสบความสำเร็จ อย่างสูงในอาชีพนักร้องนะครับ
แล้วก็ยังได้รับรางวัลกิติคุณต่างมากมายมีเพลงดังเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เนี่ยที่ฟังอยู่นี่ก็โลกนี้คือละคร รักคุณเข้าแล้วนี่จงรักเพียงคำเดียวโอ้โหคือ
อมตะ เพลงอมตะจริง มีงานแสดงด้วยนะคะทั้งภาพยนตร์ทั้งละครโทรทัศน์ หลายเพลงเยอะแยะไปหมดอะ ครับ ครับ
เคยทำงานการเมือง เคยรับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพสังกัดพรรคพลังธรรมปี สองพันห้า
เป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยนะฮะ ช่วงหลังๆท่านก็ยังไปจัดอยู่ นะฮะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แต่เชื่อว่าบทเพลงของคุณสุเทพ ทุกคนจะติดตราตรึงใจตลอดไปอย่างแน่นอนฮะ